คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้ากรณีของกลุ่มฮามาส
ที่ล่าสุดเนี่ยนะฮะยอมปล่อยตัวประกันสองแม่ลูกชาวอเมริกันนะฮะ
ซึ่งถูกจับเป็นตัวประกันนานกว่า สอง สัปดาห์
และนี่คือตัวประกันกลุ่มแรกที่กลุ่มฮามาสยอมปล่อยตัวออกมาครับ
นางจูดิตไทยรานานครับพลเมืองชาวสหรัฐเชื้อสายอิสราเอล
กับนาตาลีรานานลูกสาวอายุเพียง สิบเจ็ด ปี ได้รับการปล่อยตัวแล้วนะครับ
วันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาหลังจากสองแม่ลูกนั้น
ถูกกลุ่มติดอาวุธฮามาสจับเป็นตัวประกัน
ระหว่างการสู้รบกันของกองกำลังอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสครับ
โดยนับว่าทั้งสองคนนั้นเป็นตัวประกันชุดแรกที่กลุ่มฮามาสยอมปล่อยตัวออกมา
หลังจับกลุ่มตัวนานประมาณสองสัปดาห์นะฮะ
แม่ลูกนี้นะครับถูกจับตัวไปขณะที่เดินทางไปฉลองวันเกิด
ครบรอบ แปดสิบห้า ปี คุณแม่ของนางจูดิตครับ

เพราะเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นช่วงรุ่งเช้าเจ็ดตุลาคม
ในช่วงนั้นก็เป็นวันหยุดที่อิสราเอลด้วยนะครับ
โดยเดินทางไปเพื่อไปฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับแม่ของนางจูดิต
ที่ชุมชนเกษตรคิบบุตใกล้กับพรมแดนของกาซ่า
ก่อนที่จะถูกกลุ่มฮามาสนั้นบุกโจมตีหมู่บ้านและจับตัวไปเป็นตัวประกันครับ
ในขณะที่พ่อของนาตาลีครับ
พ่อของเด็กสาวอายุ สิบเจ็ด ปี และเป็นอดีตสามีของนางจูดิตนั้น
แถลงเปิดใจต่อสื่อนะครับว่ารู้สึกดีใจที่ได้รับข่าวดี
ในครั้งนี้ในตอนแรกเนี่ย
เขาได้ข่าวว่ากลุ่มฮามาสจะปล่อยตัวประกันสองแม่ลูก
ก็หวังมาตลอดว่าขอให้สองคนนั้นเป็นอดีตเมียของเขาแล้วก็เป็นลูกสาวของเขา
เพราะเขานอนไม่หลับมาตลอดระยะเวลาประมาณสองสัปดาห์ครับ
หลังจากที่อดีตเมียและลูกสาวได้รับการปล่อยตัวนะครับ
นาตาลีรานานคือลูกสาวของเขาอายุสิบเจ็ดปีเนี่ย
โทรมาพูดคุยและยืนยันว่าสบายดี
กลุ่มฮามาสให้การดูแลเป็นอย่างดี
แล้วก็ดีใจมากที่กำลังจะได้เดินทางกลับบ้าน

มีรอยถลอกเล็กน้อยที่มือแต่ไม่ได้เป็นอะไรมาก
นอกจากนี้ครับนายอูรีรานานครับ
อดีตสามีของนางจูดิตนั้นบอกด้วยนะครับว่า
เขามีโอกาสได้พูดคุยกับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ
ได้กล่าวขอบคุณที่ผู้นำสหรัฐแสดงความเป็นห่วงเป็นใย

ขณะเดียวกันก็มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ว่าการรัฐอิลินอยส์
ที่ช่วยประสานงานและให้ความช่วยเหลือทุกอย่างครับ
โดยวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่จะถึงนี้เนี่ยนะฮะ
จะเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สิบแปด ปีลูกสาวของเขาครับ
นาตาลีปัจจุบันนาตาลีอายุสิบเจ็ดจะย่างเข้าสิบแปดนะฮะ
วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม เขาก็เตรียมจะจัดงานฉลองวันเกิดให้กับลูกสาวที่บ้านด้วย
ล่าสุดครับโคศกองทัพอิสราเอลบอกว่า
สองแม่ลูกชาวอเมริกันที่ได้ออกมาจาก พื้นที่ฉนวนกา ซาพร้อมกับทหารอิสราเอลแล้ว יהודי טייוואן
คาดว่าจะกลับถึงสหรัฐในเร็ววันนี้
นับว่าสองแม่ลูกชาวอเมริกันสองคนนี้เป็นตัวประกันชุดแรกนะครับ
ที่กลุ่มฮามาสเนี่ยยอมปล่อยตัวออกมาหลังจากจับกลุ่มตัวไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
คาดว่ายังมีตัวประกันที่อยู่กับกลุ่มฮามาสอีกประมาณ สองร้อย คน

สำหรับความหวังที่จะมีการทยอยปล่อยตัวประกันคนอื่นๆต่อไปนั่นเองนะฮะ